คืบหน้าในคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะครับ

แล้วก็มีคนหนึ่งถูกอีกฝั่งหนึ่งขับรถทับ
คนที่ถูกรถทับนั่นก็คือนายนัทพลกิจจานนท์หรือว่าแป๊ะนะครับ
ครอบครัวของนายแป๊ะบอกว่ายังไม่เผาศพนายแป๊ะ
เพราะว่าอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ตายนะครับ
คือจากกรณีที่นายนัทพลกิจจานนท์หรือแป๊ะนะครับ

กับกลุ่มคนขับรถกระบะคอกสูงคันนี้

เพราะว่าคนขับรถกระบะคอกสูงคือนายอาคมวรฤทธิ์นะครับ
ได้ขับรถชนแล้วก็เหยียบซ้ำจนเสียชีวิต
อันนี้เป็นคลิปที่น่าสะเทือนใจที่มันเผยแพร่ออกมาหลายวันแล้วนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ
ซอยเทศบาลห้ากลางเมืองตราดนะครับ
ทีนี้ฮะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตและกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ก็จัดงานศพให้ผู้เสียชีวิตอยู่
บอกว่าจะยังไม่เผาศพขอความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิต
แล้วก็ได้นำหลักฐานซึ่งเป็นคลิปวีดีโอในคืนเกิดเหตุ
เป็นอีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปที่มีพลเมืองดี
เขาถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้นี่เป็นอีกคลิปอีกมุมหนึ่งแล้ว
เอามาให้กับกลุ่มเพื่อนของผู้ตายเพื่อนำเป็นหลักฐาน

โดยพยานที่เอาคลิปนี้มาให้นะครับเล่าให้ฟัง
บอกว่าคลิปวีดีโอที่บันทึกไว้ได้อาจจะสั้นไปซะหน่อย
เพราะตอนนั้นก็กลัวจะถูกลุกหลง
แต่ก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุในคืนเกิดเหตุนั่นแหละครับ
พยานคนนี้บอกด้วยนะครับว่าเห็นคนขับรถกระบะคันก่อเหตุ
คือนายอาคมวรฤทธิ์ทั้งถอยรถชนแล้วก็พุ่งชน
แล้วก็ถอยทับร่างนายนัทพลอีกสองครั้ง
ทีนี้ตัวพยานคนนี้ก็พร้อมจะเป็นพยานให้กับฝั่งครอบครัว

คลิปนี้ตำรวจก็คงต้องเอาไปไว้ในสำนวนสอบด้วยนะ
พิจารณาว่าคนขับรถคันนี้ผู้ต้องหาเนี่ย
คือนายอาคมตั้งใจชนชนแล้วตั้งใจทับ

หรือว่าตามที่ผู้ต้องหาบอกว่าเขาใส่เกียร์ผิด

ส่วนศพของนายนัทพลเนี่ยนะครับก็ตอนนี้นะครับ
จะมีการส่งให้แพทย์โรงพยาบาลตราชชนะสูตรอีกครั้ง
ให้เกิดความกระจ่างในเรื่องของรอยบาดแผล

เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีว่าเป็นการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่
เพราะนอกจากผู้ต้องหาจะขับชนและเหยียบร่างซ้ำแล้ว
ก็ยังมีหลักฐานจากพยานที่เห็นว่าถูกเหล็กฟาดอีกด้วย

ที่พลเมืองดีหรือพยานเอามามอบให้นะครับ
ขณะที่นางศรีนวลไซย้อยแม่บุญธรรมของผู้เสียชีวิต

คุณแม่พูดทุกครั้งทุกวันที่นักข่าวไปสัมภาษณ์
บอกว่าจะยังไม่เผาศพลูกชายอยากได้รับความยุติธรรมให้กับลูกชาย
ต้องเอาผิดคนกระทำให้ได้ทุกคน

แม้ว่าคนขับเขาจะอ้างว่าใส่เกียร์ผิดก็ตาม
แต่แม่ไม่เชื่อนะครับ
ผู้ก่อเหตุที่เหลืออีกสี่คนแม่อยากให้เอาผิดให้ได้ทั้งหมดนะครับ
สำหรับการเข้าให้ปากคำของนายอาคม
ก็คือตัวผู้ต้องหาที่อ้างว่าไม่มีเจตนาขับชนขับทับผู้ตาย
เนื่องจากรถที่ใช้เป็นรถหกเกียร์
ทีนี้ครับทำให้เขาเข้าเกียร์ผิดจนถอยมาทับผู้ตาย
ก็ยังเป็นประเด็นที่ตำรวจต้องสอบหนักกันต่อนะฮะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าส่วนหนึ่งนะครับของคดีนี้นะฮะ